แสดงสาวพลอยชิดจันทร์นะคะที่ถูกโครงการบ้านหรูฟ้องกลับมูลค่าห้าสิบล้านบาท
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้เผยถึงประเด็นเรื่องฟ้องร้องผ่านสื่อนะคะว่าได้ส่งทนายความนัดไกล่เกลี่ยนัดแรกแล้วทางโครงการเนี่ยยินดีซ่อมบ้านให้
และในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ทางศาลก็นัดไกล่เกลี่ยอีกครั้ง ซึ่งตัวเธอเองก็หวังว่าการไกล่เกลี่ยครั้งนี้จะจบลงด้วยดี
แต่ก็ยอมรับนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เธอรู้ว่าการนำเสนอข้อเท็จจริงสามารถถูกฟ้องเอาผิดทางกฎหมายได้ค่ะ
ก็คือเขาก็เหมือนว่าจะซ่อมให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้อง
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของศาลด้วยอะไรด้วยเนาะ
ทางเราก็ยื่นคำให้การไปแล้วด้วยค่ะ
คำให้การของของเราอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
คือในมุมของผู้บริโภคพลอยก็อยากจะแบบ

มันก็อยากเป็นเสียงของผู้บริโภคเหมือนกันเลย
ว่าแบบคงไม่ใช่แค่เราแบบที่เจอแบบนี้
เราก็แสดงเจตนาของเรา
เจตนาที่แบบก็เราก็บริสุทธิ์ใจ
เราก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงในการที่เราพูดไปตามความจริง
ในสิ่งที่เราเจอที่เห็นในคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็อยากให้ดีแหละเพราะจริงๆเราก็ไม่อยากไม่อยากแบบ ไม่อยากมีปัญหาหรือว่าไม่อยากจะต้องไปแบบฟ้องร้อง อืมก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีนะคะ
เดี๋ยววันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีก
ทีนึงเนาะใช่ค่ะแต่ก็เข้าใจหัวอกคนซื้อบ้านนะเขาบอกว่าคุณพลอยเนี่ย
ซื้อบ้านมายี่สิบกว่าล้านโดนฟ้องกลับไปห้าสิบล้านก็โอ้โหจุกๆอยู่เหมือนกันนะคะ